เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันรวมญาติ
จะได้เจอญาติและจะได้ช่วยกัน สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาว
สุภาษามาในวันเชงเม้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทย
เชื้อสายจีนจะมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษนะคะ
หลายคนบอกว่าการออกมาทำความสะอาดพื้นที่แบบนี้แหมกลางแจ้งเลย
อากาศร้อนมากค่ะคุณผู้ชมอากาศร้อนมากขนาดไหน
วันนี้อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยนะคะ แต่จะบอกว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกได้เนี่ย
ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะ เราจะได้รู้สึกถึง สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก องศาเซลเซียสไปเลยนู่น
เพราะว่าความชื้นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะคะความชื้นมาจากไหน
ความชื้นมาจากลมค่ะไม่ว่าจะเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาเอาความชื้น
เข้ามาทางนี้รวมถึงลมฝั่งตะวันตกที่พัดพาเข้าไปทางด้านภาคเหนือ
และแถมตอนนี้หย่อมความร้อนไม่ยอมไปไหนเลย
ปักหลักอยู่ในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะคะส่วนเรื่องของฝนเราวันนี้แหม
ตอนบนของประเทศไทยฝนไม่น่าห่วงเลยไหมคะเห็นไหมมีเมฆสักก้อนไหม
ไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะคะแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำค่ะฝนเกิดขึ้นที่บริเวณภาคใต้ตรงนี้
เป็นภาคใต้ตอนล่างนะคะฝนตกและลักษณะเป็นฝนตกฟ้าขนองด้วย
ตรวจสอบเรื่องของคลื่นกันหน่อยนะคะอ่าวไทยคลื่นไม่สูงเลยนะคะ
เดียวกับอันดามันค่ะคลื่นไม่สูงเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ

ทำให้ตื่นเช้าขึ้นมาอุ้ยนึกว่าหมอกไม่ใช่นะคะ